สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
การเมืองช่วงนี้อย่างที่คุณบุ๊กเกริ่นไว้คือมันมีหลายเรื่องหลายมุม
ที่ต้องจับตาดู เพราะแต่ละเรื่องมันจะเกี่ยวข้องกับเราที่เป็นประชาชน
เกี่ยวข้องกับประเทศชาติ มุมของพรบเลือกตั้ง
ว่าโดยสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์จะหารร้อยหรือหารห้าร้อย
ตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่ในสภา
มุมของวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของนายก
อันนี้ก็ต้องคอยลุ้นเพราะว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
วันหน้าด้วยเหมือนกันฉะนั้นข่าวการเมืองในช่วงนี้
มันมาลุมมาตุ้มหลายเรื่อง มันคล้ายๆหนังที่ใกล้จะจบเรื่อง
พอใกล้จบเรื่องมันก็ตื่นเต้นหนังก็เดินเลื่อนเร็วร้าวใจตื่นเต้น
ตัวละครคนดังก็ออกมาปะมาชนกันคึกคักครับ
แต่ว่าที่คุณบุ๊กเกริ่นไปวันเมื่อสักครู่
และผมคิดว่าควรจะจับตามอง
ก็คือเรื่องชะตากรรมของพรรคพลังประชารัฐ
และพักเล็กอีกสี่ห้าพัก
ว่าจะถูกยุบพักไหม
ถามว่าอยู่ดีจะถูกยุบพักทำไม
เรื่องนี้เนี่ยลองฟังคนที่เขาไปยื่นสองคน
ว่าเขาที่ไปเขาไปยื่นเนี่ยเขามีเหตุผลยังไง
คนที่สองอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกต.
ที่ตอนนี้ไปเป็นประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบาย
อีกพักของพักเสรีรวมไทยนี่แหละ สองคนนี้เข้ายื่นคำร้องต่อประธานกกต.
ยื่นคำร้องเพื่อให้เอาผิดกับพักเล็กสี่ห้าพัก
จำได้ไหมครับที่มีข่าววันก่อนว่าสอสอพักเล็ก
มีหลักฐานว่าไปรับเงินจากพักการเมืองใหญ่
เข้าข่ายพักใหญ่ครอบงำพักการเมืองเล็กไหม
ที่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเข้ามาขายมาตรายี่สิบแปดมาตรายี่สิบ
ทีนี้ถามว่ามันจะนำไปสู่การยุบพักหรือไม่
ประเด็นอยู่ตรงนี้ พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์บอกเมื่อวานว่า
บรรดาพักเล็กที่ชอบกินกล้วย ก็หันไปซบพักใหญ่
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพักพลังประชารัฐ
แล้วปล่อยให้พักพลังประชารัฐครอบงำ
โดยรับเงินเป็นรายเดือนแล้วก็ยกตัวอย่างพักต่างด้วยนะ
พรรคพลังไทยรักไทยพรรคประชาธรรมไทยพรรคพลังไทยใหม่
พักครูเพื่อประชาชนพักพลังชาติไทย
แล้วทั้งหมดเนี่ย ที่เปิดโปรงออกมาไปพบกันที่มูลนิธิบ้านลอยต่อ
แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจ่ายเงิน
นี่คนดังเลยครับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า

แม้แกนนำพักเล็กจะอ้างว่าเป็นเงินกู้

เรามีคลิปเสียงหัวหน้าพักเจ็ดพัก
ที่พูดสารภาพว่ารับเงินจริง ถือว่าเป็นการกระทำผิด
ว่าด้วยพักการเมืองที่ยินยอมให้ครอบงำควบคุมพัก
ผิดมาตรายี่สิบแปดโทษเป็นยังไงครับ
โทษเนี่ยมันถึงขั้นยุบพักนะนี่พักเล็กนะ
แล้วพักใหญ่ล่ะพักใหญ่พลังประชารัฐที่เข้าไปครอบงำ
อันนี้โทษหนักโทษหนักกว่า
หัวหน้าพักเนี่ยและกรรมการบริหารพัก
มีโทษจำคุกได้ตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปี
ถ้าโทษปรับเนี่ยหนึ่งแสนถึงห้าแสนนี่เห็นไหมครับ
ทีนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ก็ยกเหตุการณ์ในอดีตมาเทียบเคียงให้ฟังว่า ในอดีตเนี่ยพรรคไทยรักไทยเคยเข้าไปครอบงำจ้างพรรคเล็ก
ไม่ให้ลงเลือกตั้ง ก็ถูกตัดสิทธิ์
อันนี้ว่ากันตรงตรงตามพยานหลักฐาน ไม่เอาพลังอำนาจมาบีบกรกต.
ฉะนั้นขอให้กรกตมีความเป็นอิสระจริง
ต้องถือว่าเป็นความผิดทั้งผู้ให้ผู้รับ
มันไม่ใช่เรื่องยากหรอกถ้ากรกตไม่เบี้ยว
พยานหลักฐานที่เราหอบไปให้กันวันนี้เนี่ย
มันชัดเจนว่าสามารถนำไปสู่การยุบพักได้

อันนี้ถือว่ารับทรัพย์เกินกว่า สามพัน บาท
อันนี้ก็ต้องไปยื่นร้องปปช.
เพราะมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายของปปช.
สรุปว่าไปยื่นสองแห่ง
ไปยื่นต่อกรกตไปยื่นต่อปปช.
ลองฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร อาจารย์
สมชัยเนี่ยอธิบายว่าตามพรปภักการเมืองมาตรายี่สิบแปด
เขียนไว้ชัดว่าการที่บุคคลภายนอกมาครอบงำพักการเมือง

เรื่องพักการเมืองครอบงำซึ่งกันและกัน
เคยมีคดีแล้วเมื่อวันที่สองกุมภาสี่เก้า

พลตำรวจเสรียกตัวอย่างว่าพักใหญ่ครอบงำพักเล็ก
ให้พักเล็กโกงการเลือก

แล้วตอนนั้นผลที่เกิดขึ้นก็คือ มีคนไปฟ้องกกตจำได้ไหมครับ
กรกตติดคุกครับ แล้วพักใหญ่ก็ถูกยุบครับ
ดังนั้นอาจารย์สมชัยบอกว่าหลักฐานเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
มันชัดเจนว่ามีการให้เงินสนับสนุนพักเป็นรายเดือน
มีการโอนเงินเข้าโอนเงินออก รู้เลขบัญชี มีชื่อคนที่เกี่ยวข้อง
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้เป็นเรื่องที่กรกตต้องดำเนินการโดยเร็ว
และตรงไปตรงมา อาจารย์สมชัยบอกภายใต้สภาพกกตปัจจุบันนี้
สามารถดำเนินการได้เสร็จภายในหนึ่งเดือน แล้วถ้าเห็นสอดคล้องกับคำร้องของพวกเรา
กรกตต้องยื่นต่อสารรัฐธรรมนูลครับ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบคดียุบพรรคที่ผ่านมาในอดีต
เชื่อว่าจะดำเนินการได้สิบห้าวันก็เสร็จแล้ว
ขอเตือนในนามคนที่เคยเป็นกรกตมาก่อน
เราไม่ปรารถนาเห็นคนของกรกตเป็นคดีความ
หรือต้องไปติดคุกตอนแก่ เหมือนอดีตที่ผ่านมา
นี่เป็นเผือกร้อนสำหรับกรกต ส่วนปปชเนี่ย
ก็อีกเรื่องหนึ่งคือกรกตเนี่ย
ตอนนี้คนจับตามองกันมากนะเรื่องนี้จะว่าเกียรติภูมิความขลังของกกต มันจะเป็นยังไง
งานนี้จะเป็นการพิสูจน์เกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของปปชด้วย
เพราะโยงไปถึงมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของพรบปปช.
จำได้ไหมครับที่ห้ามเจ้าหน้าที่รัฐไปรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเกิน สามพัน บาท

ทีนี้ กฎหมายของปปชเนี่ย ถ้าพิสูจน์ได้ว่าทำผิดจริง
โทษจำคุกสามปีนะครับ
แล้วห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเวลาถึงยี่สิบปีไอ้ครอบงำพักเนี่ย
งานนี้ถึงบอกว่าเจอทั้งกฎหมายของกรกตและกฎหมายปปช.
ทีนี้ส่วนของปปชเนี่ย
เมื่อเช้าอ่านข้อมูลจากแม่ลูกจันทร์ที่เขียนไว้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

แม่ลูกจันทร์เขามองว่าลำพังสอสอพักเล็กหกพักรัฐแจกกล้วยอย่างเดียวเนี่ย

เพราะว่าคดีมันไม่ซับซ้อนอะไร
มีตัวบุคคลเกี่ยวข้องชัดเจน
หลักฐานการโอนเงินก็มี
ปปชสามารถสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเสร็จภายในสิบห้าวันแน่
แล้วสามารถแจ้งข้อกล่าวหาสอสอรับกล้วย
และให้ผู้ถูกกล่าวหาแค่แก้ข้อกล่าวหาได้ในหกสิบวัน
ก็สามารถที่จะเสนอประชุมใหญ่
ปปชพิจารณาได้ภายในสิบห้าวัน

คดีนี้ปิดช็อปได้ไม่เกินสามเดือน
แต่ว่าสิ่งที่อาจจะทำให้ปปชหนักใจ

คือพักใหญ่ที่เป็นผู้แจกกล้วยเนี่ย

ต้องไปร่วมกระทำความผิดด้วยเต็มเป่า
ฉะนั้นคดีแจกกล้วยสอสอพักเล็ก
ก็เลยกลายเป็นเครื่องวัดใจปปชว่า
จะสอบสวนรวดเร็วทันใจแค่ไหน
หรือจะทำเรื่องสั้นให้กลายเป็นเรื่องยาวได้ยังไงแค่ไหน
ถ้าเรื่องนี้ได้รับคำวินิจฉัยว่าไม่ผิด
กกตปปชช่วยตอบคำถามให้เคลียร์ด้วย ว่าทำไมในอดีตพรรคไทยรักไทย ถึงผิด
ก็แบบเดียวกันเนี่ยแล้วก็ถูกยุบ ถูกยุบข้อหาครอบงำพักการเมืองอื่น
ตามที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยกมาอ้าง ผมก็นึกถึงคำโบราณที่จะพูดถึงปปช.
กับกกตความกลัวทำให้เสื่อม ถ้าไม่กลัวตรงไปตรงมาเลยครับ
ซึ่งอันที่จริงเนี่ยถ้าจะพูดกันโดยความเป็นธรรมเนี่ย
การจ่ายเงินรายเดือนให้สอสอไปทำพื้นที่เนี่ย เดี๋ยวนี้กลายเป็นธรรมเนียมที่รู้กันแล้วว่าทุกพรรคเขาก็ทำกัน
แต่ว่าถ้าโจงครึ่มถึงขนาดปล่อยให้มีหลักฐานการโอนเงินกันอย่างนี้เนี่ย
ผมว่าพอมันเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเอาไม่อยู่
เอาล่ะขีดเส้นใต้ทิ้งไว้วันนี้
เพื่อให้พวกท่านทั้งหลายพวกเราที่เป็นชาวบ้านเนี่ย
คอยจับตาดูว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไงรอดหรือไม่รอด
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพฮะเรื่องนี้ร้อนจริงนะฮะ
การเมืองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วช่วงนี้หลายคนติดตามกันอยู่นะ
พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์อะไรต่างนานา จะอยู่ต่อสองปีเอ๊ะหรือยังไงนะ